แต่นัทพงศ์เนี่ยช้ำเพราะว่าไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านเฟซบุ๊ก
คบหาดูใจกันตั้งแต่ปีหกสี่
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรพระนครศรีอยุธยา แต่ณัฐพงศ์เนี่ย มีลูกสาวเป็นลูกติดหนึ่งคนนะ
ค่ะ ส่วนนางสาวดุษฎีคนที่นัทพงศ์ไปรู้จักอะ
ก็มีลูกติดหนึ่งคนอะต่างคนต่างมีลูกติด ตกลงคบหาดูใจกันหลังจากนั้น
ฝ่ายหญิงเอาละไลน์ออกแล้ว มาขอยืมเงินณัฐพงศ์ อืม ค่ะยังไงอะ
สองครั้งครั้งแรกแปดหมื่นห้า ครั้งที่สองแสนหนึ่งถ้วน โอ้โห
รวมกันก็แสนแปดห้าหมื่น เอ่อแสนแปดห้าพัน
จนกระทั่งแปดกรกฎาคมทั้งคู่แต่งงานกันจัดงานที่บ้านฝ่ายหญิงครับ
ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานเพียงไม่กี่เดือนนะ
ฝ่ายหญิงอ้างว่าต้องเรียนต่อปริญญาเอกอะ ณัฐพงษ์ใจปั้ม อะ โอ้
เอาไปเลยเงินสนับสนุนค่าเทอมแสนสอง อื
ค่าเรียนภาษาอีกห้าหมื่นครับ จนล่าสุดฝั่งผู้หญิงชวนนัทพงศ์
ซื้อที่ดินไหมพี่ซื้อมายี่สิบสี่ไร่จะทำฟาร์มวัวกัน
เป็นเงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนัทธพงศ์โอนไปให้ก่อนเลยแปดแสน
ค่ะ จนช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ฝั่งหญิงก็คือนางสาวดุษฎีเนี่ย
โทรมาเร่งพี่นัทพงศ์โอนมาอีกสิอีกสามแสนเนี่ยยังติดอยู่นะ
อีกสามแสนนัทพงศ์อยู่ต่างจังหวัดบอกให้นางสาวดุษฎีไปเอาทองคำแท่ง
เอาสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์เนี่ยหนูเอาไปจำนำก่อนนะ อืม
ปรากฏว่าดุษฎีโมโหครับด่าทอนัทพงศ์อย่างที่ไม่เคยด่ามาก่อน
จู่ก็ด่าเขา นัทธพงศ์เนี่ยโดนด่าไปว่าทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้
ก็น่าจะรู้ดีนะว่าไม่มีตังค์อะไม่มีตังค์คืนคุณตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน
ก็ไม่มีความดีเลยเหรอ ไม่รับสายเลยเหรอ เออ เออ เนี่ยคือคือตอนแรก
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงเขาบอกว่าฝ่ายผู้หญิงเป็นไง

ใช่เขาก็รอสิรอทรัพย์สินที่ฝากไว้เอามาคืน
สร้อยคอทองคำทั้งเลสข้อมือทองคำ
แหวนทองสี่ห้าชิ้นเนี่ยนางสาวดุษฎีก็ยอมคืนมาให้นะ
ปรากฏว่า ทองที่นางสาวดุษฎีเอามาคืนเป็นทองปลอมคุณผู้ชมฮะ
หลังจากนั้นเลยได้รู้จากเพื่อนของฝ่ายหญิงว่า
ดุษฎีไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เรียนปเอกด้วย
แล้วทุกวันที่ก็เห็นแต่งตัวออกจากบ้านไป
ไปทำอะไรอะไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนฮะ
แล้วพอถึงเวลาที่ข้าราชการเขาเลิกกันอะ

แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นคาดว่าดุษฎีน่าจะเอาเงินทั้งหมดที่โอนไปเกือบสองล้านบาท
ไปไหนรู้ไหมไปเล่นพนันออนไลน์ครับคุณผู้ ชมโอ้โฮ
ต่อมา เออดูสิเป็นข้าราชการแบบนี้ แต่งตัวแต่งชุด
ต่อมาทีมข่าวไปยังบ้านของดุษฎีที่มหาสารคามครับ
ได้เจอกับพ่อแม่ของดุษฎี
ก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องลูกสาวเลยนะ

ล่าสุดหลังจากนางสาวดุษฎีทราบเรื่อง
ทราบว่าเรื่องของเธอถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน
ก็ส่งข้อความแชทไปหานัทพงศ์
บอกว่าทำไมต้องทำขนาดนี้นัทพงศ์
ก็น่าจะรู้ดีนะว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์คืน

ซึ่งเบื้องต้นตำรวจบอกว่าดุษฎี
เข้าข่ายความผิดฐานช่อโกงครับ

มีความผิดฐานเอาชุดข้าราชการมาสวมใส่

ข่าวแบบนี้ไม่ค่อยเห็น